ชายหนุ่มอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะนั่งตกปลาอยู่ริมสะพานกับเพื่อน
ช่วงตกปลาก็จะเป็นลักษณะของชิวนะคุยกับเพื่อนไปดื่มไป
หลังจากนั้นค่ะชวนกันกลับบ้านแล้วเพราะว่าดึกแล้ว
ประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะและช่วงที่ก่อนจะกลับบ้าน
เพื่อนก็ไหว้ลงไปช่วยแต่ช่วยไม่ทันค่ะ
มน้ำเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่ทราบเลย
ทำไมผู้ชายแบบคนนี้ถึงทำแบบนั้นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสุขสวัสดิ์ป้อมป้อมพระจุล
ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุเข้าไปตรวจสอบเลยค่ะ
แล้วก็ไปเจอศพผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่านายกัณหาคำมูล
เป็นชาวสุรินเป็นคนงานรับเหมาก่อสร้าง
ศพอยู่ริมตลิ่งข้างสะพาน
ตรวจสอบในตัวเจอโทรศัพท์มือถือเจอไฟแชคและเงินจำนวนหนึ่ง

เล่าให้ฟังหลังเลิกงานชวนกันมาตกปลาจุดนี้
แล้วก็นั่งดื่มเหล้าพูดคุยกันไปตกปลากันไป

ดื่มกันจนมีอาการมืนเมาพอสมควร

ก็เลยชวนกันกลับบ้านพักเพราะดึกแล้ว
ช่วงที่ยืนแล้วก็บอกจะกลับบ้านกันนั่นแหละ
นายกัณหากระโดดลงไปในน้ำเลยค่ะ
เพื่อนเห็นท่าไม่ดีกระโดดตามลงไป
แต่มันมืดแล้วเนี่ยนะคะก็พยายามไหว้ตามหาเพื่อน
สุดท้ายเจอแต่ไม่มีชีวิตแล้วค่ะ

ก็ช่วยกันลากขึ้นมาริมตลิ่ง
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ

มอบศพให้อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
นำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรละเอียดอีกครั้งนะคะ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
ก็ต้องมาดูว่าเกิดจากการสำลักน้ำ
หรือเกิดจากอาการมืนเมา ค่ะคุณผู้ชม